สมมุตินะสมมุติสมมุติว่าคุณสุประโชคกับคุณลสลินยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ ค่ะ
คุณเนี่ยนะ คุณเนี่ยเป็นบุคคลอันตราย คุณต้องได้รับวัคซีนด่วน
ส่วนคุณเนี่ยนะ ไม่มาฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าไม่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะคุณสองคนน่ะ

นี่คือใบนัดเตือนเรียกร้องเชิญชวนเชิงเชิงอะไรดีวะ
เชิญให้ไปฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ใช้คำว่ารณรงค์เหรอ?
ต้องใช้คำว่าลนลงลนลงมันควรจะเป็นคำพูดยังไง

นี่คือภาพใบนัดการฉีดวัคซีนของชาวบ้านในตะบนท่าหาดยาว

ที่หมอแหลปแพนด้าเอาไปโพสต์ไว้
ซึ่งหมอแหลประบุข้อความว่า
ข้อความในใบนัดฉีดวัคซีนโหดมาก

หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิภาควิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเลยว่าข้อความในใบนัดมีลักษณะเชิงข่มขู่บ้าง
เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลบ้าง
ล่าสุดครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดครับออกมาชี้แจง
บอกว่าการตรวจสอบเอกสารใบนัดดังกล่าวพบว่าเป็นของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอนสัมพันธ์
ซึ่งจริงแล้วมีความปรารถนาดีและห่วงใยประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
ไม่ได้มีเจตนาบังคับหรือละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่อย่างใด
นางสาวทองนาคอ่อนเฉวียงผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอนสัมพันธ์
ท่านออกมาขออภัยเลยนะถึงความไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ให้ยกเลิกการใช้ข้อความในใบนัดแบบนั้น
เดี๋ยวฟังก่อนนะใจเย็นนะสองคนนั้น
ค่ะ ช่วงนี้เป็นสัปดาห์รณรงค์ของการรับวัคซีนนะคะ ทางรพสตเราไม่ได้มีเจตนาที่จะบังคับขู่เข็นหรือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของทุกท่านในการมารับวัคซีนครั้งนี้นะคะ และก็ใบนัดรับวัคซีนนะคะ

อันนี้หนักกว่าเดิมอีก ไม่แต่ว่าคืออย่างนี้ฮะ

จริงมันมีประเทศอยู่ประเทศนึง

เขาจะบอกว่าไม่ไป

แล้วก็จริงชาวบ้านเขากลัวท่านอยู่จะตายอยู่แล้ว

แต่ว่าอย่าไปข่มไปขู่เขาเลย

แล้วบางทีเนี่ยน้ำเย็นไม่พอต้องน้ำใส่น้ำแข็งนะ

ชาวบ้านเขาจะได้เชื่อใจไว้ใจสบายใจนะครับ
พูดเพราะเชิญมาดี